ปกติเนี่ยดังกันอยู่แล้วเห็นว่ากำลังจะมีเจนสองแล้วก็เปิดรับสมัครกันไปเป็นที่เรียบร้อยด้วยนะคะ
ดีมาถึงเด็กหนุ่มรุ่นใหม่ที่อยากมีฝันสู่เส้นทางบันเทิงนะครับ
ทั้งห้าคนเลยแล้วก็ผ่านตัวเองมาเป็นนักร้องเพลงเขาก็มีอยู่ สาม สี่ ห้า เพลงว่าไป
แต่ดังมากดังทุกเพลงเลยแล้วก็น้องเนี่ยหน้าตาน่ารักทุกคน
เขาไปเริ่มที่แรกกันนะคะออดิชั่นที่ภาคอีสานที่ขอนแก่นค่ะ
ได้รับความสนใจจากหนุ่มหล่อขอนแก่นกันเพียบเลยนะคะ
แล้วก็หนุ่มหล่อทั่วภาคอีสานเลยใครสนใจไปออดิชั่นกันได้นะครับ

เห็นว่าถูกทาบทามจากช่องใหญ่ฝั่งอโศกอาแกรมมี่แหละ
ว่าเข้าร่วมสังกัดนะคะช่องวันนะคะ
หลังปล่อยตัวเป็นฟรีแลนซ์มาหลายปี
ก็แววมาว่ามีโปรเจกต์เตรียมรอรับน้องไว้เรียบร้อยแล้วด้วย
จะจริงไม่จริงไปฟังเต๋าเศรษฐพงศ์กันเลยค่ะ

นะครับผมแล้วก็ คุยเรื่องเงื่อนไขต่างครับผมก็
ตอนนี้ก็เดี๋ยวก็รออีกนิดนึงนะครับ

ยังไม่เคยลองเซ็นสัญญาในสังกัดละครเลยนะครับ

ก็ยังอุบไว้ก่อนยังไม่เฉลยนะครับ รอดูงานเดียวกันเจอพี่โพดำ
นนท์จำได้ไหมคดีกัญชาวุ่นวายกัน
หมดใหญ่โตจะตรงจะตาย น้ำยากัญชาอะไรหยอดไปใต้ลิ้นเนี่ยนะ สรุปจะฟ้องหรือเปล่าพี่

ปัวปัวฮาๆกันเลยค่ะ ตอนนั้นแบบล้มหมอนนอนเสือเลยนะคะอ่าไปฟังพี่พศเลยค่ะ น้ำยากัน ไม่ฟ้องไม่ฟ้องบ้าแค่นี้ก็โดนด่าตายอยู่แล้ว จะไปฟ้องใคร แสดงว่าหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้ใช้อีกเลยทิ้งเลย
ทิ้งเลยตั้งหมื่นสี่เสียดายมาก
พอเห็นขวดกัญชาเนี่ยพี่เมาเลยนะ
พอเห็นแบบเห็นในรูปเห็นอะไรเนี่ยเมาเลย

กำกำไว้แน่นแล้วบอกลูกน้องด้วยว่าเอามาจากไหน

กัญชาบ้านเรามันก็ยังไม่ถูกกฎหมายเนอ
แต่ว่าอันนี้เป็นแบบใช้แบบในการรักษาทางแพทย์ก็ว่ากันไป
ต้องยังปรึกษากันต่อไปนะคะ